แต่ที่ช่อกงหนัก
และพบเงินในขบวนการเป็นพันล้านบาท
บริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับสินค้า
ทานแล้วผอมทานแล้วสวย ทานแล้วมีพลัง มีหลายผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็มีการทลายเครือ
ข่ายทลายโรงงานมาแล้ว สาม จุดด้วยกัน นครราชสีมาชลบุรีและกรุงเทพมหานคร
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปที่โรงงานที่สมุทรสาครอีกครั้งนะฮะ
ไปตรวจสอบดูเพราะสถานที่แห่งนี้เห็นแจ้งมาว่า
ส่วนที่เป็นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่นะครับ

เจ็ดดาราดังคิวสอบล็อตแรกนะฮะ
เป็นการส่งรายชื่อจากอย. ให้ทางด้านตำรวจกองบังคับการปราบปรามเนี่ยได้เรียกตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนเรื่องของผู้ต้องหานะคะจริงออกหมายจับไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดแปดหมายด้วยกันแปดคนนะคะ
สามารถจับกลุ่มตัวได้สองคนก็เหลือหกคนใช่ไหมคะ
จับได้หกตอนแรกก็จับสาม
แล้วก็จับสามมอบตัวอีกนะฮะ
รวมทั้งสิ้นหกแล้วหกแล้วก็ให้ประกันตัวไปเรียบร้อยแล้ว
เหลือสองที่ยังไม่เข้ามอบตัวแต่เมื่อวานมีหนึ่งคนมามอบตัวแล้ว
หลังจากที่ถูกกดดันจากตำรวจนะคะเข้ามามอบตัวรายล่าสุด
ซึ่งรองผบตรเข้าสอบปากคำผู้ต้องหาได้ด้วยตัวเองนะคะ
รวมทั้งมีการพิสูจน์อาหารเสริมอันนี้ขายดีมาก
รองพบตรบอกเอ้ามันก็นมผงธรรมดานะ
กซองออกมาแล้วโอ้ยเป็นนมผงธรรมดาเหรอฮะ
ดูเรื่องของการสอบปากคำหนึ่งในผู้ต้องหาที่เหลือก่อน
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองพบตร.
เข้าสอบปากคำนางสาวมัธุรสแดงสำริทอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน
หลังจากที่เข้ามอบตัวด้วยตัวเองช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ประเด็นที่รองพบตรสอบปากคำ
ส่วนผสมของอาหารเสริมทั้งสองตัว
รองพบตรก็ซักใหญ่เลยว่าในนี้มันมีอะไรมั่ง
แล้วก็แกะกล่องดูในระหว่างที่สอบสวนไปด้วยนะคะ
รวมไปถึงรองพบตรก็ถามถึงสรรพคุณของอาหารเสริมที่อวดอ้างว่า
เพราะว่ามีส่วนผสมจากส้มแขกที่เขาอ้างไว้นะ
มีส้มแขกมีบรเพชรว่านหางจราเข้
เพราะว่าใส่คอลลาเจนช่วยให้ผิวขาวผิวพันธุ์ดีมีออร่า
ซึ่งบุคคลที่เข้าสอบปากคำก็คือนางสาวมธุรสแดงสำริท
เข้ามาสอบปากคำในฐานะที่หลังจากที่ตรวจสอบไปแล้ว
ถือว่าเป็นล็อตใหญ่แล้วมันออกสู่ตลาด
แล้วขายให้กับประชาชนถือว่าเป็นหนึ่งของการหลอกลวง
นางสาวมัธุรสก็ผิดในฐานะผู้สั่งผลิต
แต่ว่าตัวเธอเองปฏิเสธข้อกล่าวหานะ
เพื่อจะเอาไปขายต่อให้กับลูกค้า
เขาบอกว่าก็เป็นหนึ่งในเหยื่อนะเขาเนี่ยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่รองพบตรสอบปากคำเสร็จสิ้น
ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์มาพิสูจน์ให้สื่อดูด้วย
พบว่าทั้งสองผลิตภัณฑ์มีส่วนผสมมาจากนมผงเท่านั้นเอง
ไม่ได้มีสารอาหารต่างตามคำโฆษณาที่บอกว่า
ช่วยให้พร้อมให้สวยแต่อย่างใดนะคะ
ฟังรองพบตรอธิบายเรื่องนี้ค่ะ

ถ้าจะเอาแบบหุ่นเพรียวเนี่ย
ก็จะต้องก็ใส่บอระเพ็ดกับใส่มะขามส้มเนี่ยนะมะขามแขกลงไป
มะขามแขก ส้มแขก ส้มแขก ส้มแขก
กับ กับกระบองเพชร

เขาบอกว่ากินแล้วจะผิวขาว
เพราะใส่คอลลาเจนไป
แต่ถ้าเราดูแล้วมันก็ใส่กลิ่นสตรอเบอรี่ไปเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันดูแล้ว

ครับ อันนี้กินแล้วสลิม อันนี้กินแล้วผิวขาว
ก็คือไม่มีไอ้ผง ไว นิล ใช่
อะไรปุ่มเลยเหมือนนมอัดเม็ดอะ

อย่างนั้นใช่ไหมคะ ใช่ทำอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลย
จากการสอบสวนนางสาวมธุรสให้การภาคเศษนะคะ
แต่ยอมรับว่าเป็นเพียงผู้ซื้อสินค้าล็อตใหญ่เท่านั้น
โดยทางวรรณภาพวงศลหรือว่าเฟิร์น
เป็นบุคคลที่คิดแบรนด์และทำออยขึ้นมาให้นะคะ

ก็คือตัวเธอเองจะซื้อสินค้าจากนางสาววรรณภา
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาสองคนสำคัญเลยนะ
สั่งมาสี่แสนกล่องต้นทุนสามสิบเก้าล้านบาท
เฉลี่ยในราคาซองละ ยี่สิบเก้า บาท
เอาไปขายต่อให้กับลูกทีมในราคาที่กำหนดไว้
แต่จะขายปลีกซองละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
คุณผู้ชมคะจาก ยี่สิบเก้า เป็น สองร้อยเก้า

ล้านบาทค่ะจากการสั่งทั้งหมดนะ
แล้วเขาบอกว่าด้วยกำไรนี้

คนที่จะเข้ามาทำธุรกิจเขาสนใจด้วย
ไปอ้างถึงเรื่องของผลกำไรด้วย
และอ้างถึงเรื่องของการขายดิบขายดีด้วยนะครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับทั้งหมด แปด คน

ตอนนี้เหลือคนเดียวนะคะก็คือนางสาวธนัญพัฒน์
ผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายที่อยู่ระหว่างการติดตามตัว
ซึ่งก่อนหน้านี้เองนางสาวธนัญพัฒน์ติดต่อ

แต่ยังไม่ได้ระบุวันเวลาที่ชัดเจน
ก็ยังถือว่ายังไม่ได้ถูกจับกลุ่มตัวนะคะ
จะได้สอบปากคำผู้ต้องหาหนึ่งในแปดที่เข้ามอบตัวแล้วนะครับ
นี่แหละฮะนำขบวนยกทีมปฏิบัติการ
ไปเลยฮะไปที่จังหวัดสมุทรสาคร
ที่ตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบนนะครับ
เลขที่ แปดสิบแปดทับหนึ่งเจ็ด อยู่ที่หมู่สี่ที่สมุทรสาครแห่งนี้นะครับ

เพราะว่าได้รับทราบมาว่าโรงงานนี้
จดทะเบียนในชื่อของนายกษิตวรชิงตัน

ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่เป็นผู้ดูแลโรงเรียนสอนรวยนั่นเองนะครับ
จากการเข้าตรวจค้นไปเจออะไรบ้างล่ะคุณ
ไปพบครีมบรรจุในถุงพลาสติกใสนับร้อยถุง
แพ็คเกจของครีมยี่ห้อหนึ่ง
แล้วก็ยังพบเครื่องจักรในการกวนครีม
แล้วก็เครื่องปั๊มครีมหลายเครื่อง
ซึ่งทั้งหมดมันติดป้ายไว้ว่า
ชำรุดและรอการทำร้าย

ส่วนครีมผลิตภัณฑ์ต่างติดป้ายไว้ว่ารอการทำลาย
คือผลิตภัณฑ์ที่ไปพบนอกจากที่เป็นขวด
แบบที่ผู้สื่อข่าวคุณภูริพัฒน์ถือไว้แล้วนะ
คือมันบรรจุแล้วเป็นขวดติดว่าเตรียมรอทำลาย
เขาบอกในถังเนี่ยคือมีผลิตเสร็จแล้ว
แต่มันยังอยู่ในถังยังไม่ได้เอาบรรจุขวดก็มี
คือมันเป็นตัวครีมเลยแหละแต่อยู่ในถังพลาสติกนั่นแหละ

ส่วนตัวผลิตภัณฑ์ตัวกล่องตัวครีมเนี่ย

ใหม่แบบนี้แล้วอยู่จะมาชำรุดรอการทำลายได้ยังไง
ตำรวจสงสัยว่าเพิ่งจะเป็นการติดป้ายไว้หรือเปล่า
หลังจากที่ทางคดีมันเกิดขึ้นแล้ว
ทีนี้ก็เลยหลอกเลยว่าของเหล่านี้ไม่ได้จะส่งขายนะ

ถ้าตรวจสอบไม่มีคุณภาพกำลังทำลายทิ้งอยู่นะครับ

ก็ต้องสอบถามไปยังบุคคล

คนงานที่อยู่ในนั้นนะเขาก็บอกแบบนี้แหละ
บอกว่าเจ้าของบริษัทว่าจ้างให้บรรจุพันธุ์ได้

จะมีผู้รับต่อไปเองนะครับ
เรื่องนี้นะครับ พลตำรวจเอกวิราชัยก็เปิดเผยว่า
โรงงานแห่งนี้ไม่มีใบอนุญาตการจัดตั้งโรงงาน
และการใช้อุปกรณ์การผลิตไม่ตรงกับภาพที่ใช้ในการโฆษณา
ถือเป็นการหลอกลวงประชาชนเข้าข่ายเป็นการช่อกงประชาชน
โดยหลังจากนี้จะนำของกลางที่พบในโรงงานทั้งหมด
ไปตรวจสอบว่ามีสารเคมีที่เป็นอันตรายหรือไม่
ที่บอกว่าไม่ตรงกับภาพของการโฆษณา
ที่บอกว่ารับผลิตรับผลิตผลิตภัณฑ์ต่างเสริมความงามต่าง
คือภาพออกมาเป็นโรงงานแบบใหญ่โตอะค่ะ
แต่ว่าพอไปถึงเนี่ยไปพบเป็นแบบนี้ลักษณะกวนเองอะค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ฉลากระบุว่า
ผลิตที่นั่นที่นี่อย่างผลิตที่ปฐุมธานี

พอไปตรวจต้นต่อไม่เห็นมีที่ปฐุมธานีเลย
ทำไมไปผลิตที่นครราชศรีมา
ผลิตภัณฑ์บอกผลิตที่นี่สมุทรสาคร

และส่วนผสมที่สำคัญที่พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่า
อยากจะมาเจอก็คือสารรกแกะ
อย่างที่โฆษณาไว้มีหรือเปล่า
เออก็ต้องมาตรวจหาดูอีกนะครับ
โรงงานแห่งนี้มีรกแกะไหมนะครับ

ส่วนผู้เสียหายขณะนี้มีกว่า สองร้อย ราย
เข้าร้องทุกข์กับตำรวจกองปราบปราม
และเจ้าหน้าที่ได้ยึดทรัพย์ของผู้กระทำผิดไว้ สิบเก้า ล้านบาท
เพื่อจะนำมาเยียวยาให้กับผู้เสียหายนะครับ
หลังสารมีคำพิพากษาแล้วก็ฝากไปถึงผู้เสียหาย
ให้ไปแจ้งความไว้กับตำรวจเพื่อรับเงินเยียวยาคืนนะครับ
อาจจะยังไม่ได้ทั้งหมดต้องสอบสวนกันต่อเนี่ยนะฮะ

ก็จะต้องไปฟ้องร้องค่าเสียหายกันเองแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าสมมุติว่าใครรู้สึกว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อ
ให้รีบไปแจ้งความไว้ที่สพหรือสนไหนก็ได้
เขาจะโอนเรื่องมาให้ที่ส่วนกลางดำเนินการต่อไป

อ้าวส่วนแทนแทนแทนแทน
ฉากออกมาเรื่องของศิลปินดาบราและเน็ตไอดอลบ้างดีไหมคุณ

เออพลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่า
ดาราเน็ตไอดอลที่รีวิวสินค้ามีทั้งหมด ห้าสิบหก คน

คาดว่า ยี่สิบห้า เมษายนวันนี้แหละ
จะเปิดเผยรายชื่อและเรียกตัวมาสอบข้อเท็จจริง
ล็อตแรกเจ็ดคนก่อน
เรื่องต้นถือเป็นความผิดฐานตัวการร่วมนะคุณ

คนในล็อตแรกเราก็อยากรู้ผู้สิทธิ์ข่าว
ก็เลยต้องไปถามทางออย

หน้าที่ในการเรียกสอบปากคำให้ข้อมูล

เพราะว่ามันมีพรบคุ้มครองเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
เพื่อการกินการทาต่างเขารับผิดชอบโดยออย.

ออยย้ำแบบนี้ไม่ใช่หน้าที่ของออย.

ตอนนี้ส่งหนังสือไปถึงต้นสังกัด

ถามว่าส่งไปให้ใครบ้างเหรอออย.
ออยบอกว่าส่งแบบกระจายเลย
เออส่งแบบไม่รู้แหละ

อยู่สังกัดไหนก็ตามแต่เป็นการเตือนไว้ก่อน
แล้วก็มีการเปิดเผยรายชื่อ
ดาราล็อตแรกที่จะเรียงตัว

คุณสรรรัฐดีนสรรรัฐนิติเอ่อ

ก็คือคุณลิเดียนักร้องสาวนี่นะคะ
คุณอังสุมาลินศิรพัทรศักดิ์เมธาหรือแพตตี้
นายจุธาวุฒิพัฒระกัมพลหรือมาร์ช

นางสาวอภิษดาเครือคงคาหรือไอซ์

นางสาววิริธิภาพักดีประสงค์
คุณวุ้นเส้นอันนี้ผิวสวยและหุ่นดี
นายพุทธิชัยเกษตรศิลป์หรือดีเจพุทธอันนี้
หน้าตาดีผิวสวยและหุ่นดี

มาออนภาสาวผู้ไม่แก่
ใช่สาว สองพัน ปีของเรา นะครับ

จะเข้าพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ว่ารายงานบอกมาว่า
จะต้องมีการกำหนดวันกำหนดวิธีการ
ในการเข้าพบที่ชัดเจนอย่างไรก็ตาม

จะถูกดำเนินคดีฐานความผิดที่เกี่ยวข้อง
คือความผิดตามพรบเครื่องสำอางพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา สี่สิบเอ็ด
เรื่องของการโฆษณาเครื่องสำอาง
ต้องไม่ใช้ข้อความที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค
หรือใช้ข้อความที่อาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่อสังคม
เป็นส่วนรวมด้วยได้นะครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งพรบก็คือพรบ
หารและยาปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อันนี้ก็ต้องมาตรวจว่าเขาใช้จริงไหม

หรือแค่เป็นการจับและพูดเท่านั้น
ซึ่งออยบอกว่าการจะรีวิวสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง
โดยเฉพาะที่ต้องผ่านออยต้องมีการขออนุญาตโฆษณาซิก่อนด้วย

บอกว่าถือนี่ให้หน่อยปากกาถือไว้
ดิฉันมีประโยชน์อะไรต่อปากกาเลยค่ะ
โชว์หน่อยว่าคุณจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้อะไร

ไหลลื่น ปากกาที่เขียนไหลลื่น คุณจะต้องขออนุญาตก่อนนะฮะไม่ใช่อยู่ๆคิดจะรีวิวก็หยิบมารีวิวกันได้เลย ไหลลื่นเขียนไหลลื่น ประมาณนี้